คุณผู้ชมคะมีเรื่องราวชีวิตของผู้ชายคนนึงที่เขาโพสต์เอาไว้ในเฟซบุ๊ก
หลายครั้งนะคะที่เราเห็นเรื่องราวในลักษณะแบบนี้
ทำให้เราต้องย้อนกลับมาดูว่าโอ้โหชีวิตจริงคนบางคนยิ่งกว่าละครจริงนะคุณภาคภูมิ
ผู้ชายคนนี้อายุสี่สิบสองนะคะเขาป่วยเป็นโรคมะเร็งเม็ดเลือดขาว
แล้วก็ต้องรักษาด้วยการปลูกถ่ายไขกระดูกจากพ่อแม่หรือญาติพี่น้องที่แท้จริง
แต่ปัญหาก็คือผู้ชายคนนี้เขาเป็นลูกบุญธรรมก็เลยต้องประกาศตามหาพ่อแม่ที่แท้จริง
เลยโพสต์เอาไว้ใน เฟซบุ๊ก เขาบอกว่าเผื่อแม่ที่แท้จริงของผมมาอ่านโพสต์นี้เจอ
เผื่อใครรู้จักแม่ผมก็ช่วยติดต่อหน่อยให้เบอร์โทรศัพท์เอาไว้ด้วย
ผู้ชายคนนี้ชื่อว่านายจัญญาแซ่ติ้งอายุสี่สิบสองค่ะ
กรุ๊ปเลือดบีประกาศตามหาแม่แท้นะคะ
คือเขาเป็นลูกบุญธรรม รู้มาว่าตอนท้องแม่ของเขาเนี่ย
เคยทำงานอยู่ที่ตลาดจันดีก็คือตำบลจันดีอำเภอชวางจังหวัดนครศรีธรรมราช
แล้วก็ไปคลอดที่คลินิกแห่งหนึ่งในตลาดนี้แหละ
ที่แม่จะทิ้งเขาไปเขาเลยบอกว่าอยากเจอแม่หน่อย
อยากให้แม่อ่านเจอโพสต์นี้หรือใครรู้จักแม่ติดต่อมาด้วย
คนก็แชร์กันเยอะเลยนะคะสำหรับเรื่องนี้
ทีมข่าวของเราก็ตามให้อันนี้ทีมข่าวของเราไปคุยกับนายจัญญาที่โพสต์เฟซบุ๊กนะคะ
เป็นนักข่าวประจำจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะไปพบกับนายจัญญา
ปัจจุบันเป็นพนักงานบริษัทขายรถยี่ห้อหนึ่งสาขาทุ่งสงศ์

จัญญาบอกว่าเรื่องที่โพสต์เกิดขึ้น เมื่อนานแล้วนะคะ
คือตัวเองมีครอบครัวมารับอุปการะไปเลี้ยง
เพราะว่าครอบครัวนั้นเขาอยากจะมีลูกชายก็เลยรับอุปการะไป
ก็ได้รับความรักเป็นอย่างดีเขาอบอุ่นนะที่ครอบครัวนี้รับเขาไปเลี้ยง
ปีก่อนเขาก็ปวดแสบปวดร้อนแน่นหน้าอก
ไปหาคุณหมอที่โรงพยาบาลทุ่งสงปรากฏว่าป่วยเป็นโรคมะเร็งเม็ดเลือดขาวเลยนะคะ
ก็ถูกส่งต่อไปรักษากับแพทย์เฉพาะทางที่โรงพยาบาลสงขลานครินทร์
การรักษาต้องใช้เวลานานค่ะต้องใช้เงินเยอะด้วยค่ะ
คุณหมอบอกว่าการรักษาก็คือจะต้องปลูกถ่ายไขกระดูกจากพ่อแม่หรือญาติพี่น้องที่แท้จริง
หรือขอความช่วยเหลือจากสภากาชาติไทยเพื่อขอรับบริจาคไขกระดูก
ที่สามารถใช้รักษาปลูกถ่ายกับตัวเขาได้
แต่มันต้องใช้เวลานานนะคะในการตรวจไขกระดูก
ไขกระดูกที่ได้รับบริจาคมาตรงกับไขกระดูกของเขาเองหรือเปล่า
และค่าใช้จ่ายสูงมากไม่มีเงินนะคะก็เลยประกาศตามหาแม่แท้ๆค่ะ
ของเราตั้งแต่เกิดนี่เรื่องเรื่องราวเป็นยังไงครับ ก็ตั้งแต่เกิดนะครับก็คือ ตั้งแต่แรกเกิดนะครับแม่เกิดผมออกมา ก็เกิดผมออกมาแต่ว่า แม่ก็แก ไม่ได้เลี้ยงผม
นะครับคือมันมีแม่บุญธรรมจากหน้าบอนคือมีคนมา

ไปเล่ มีตัวผมเอง แล้วก็แม่ผมไปเล่ซึ่งพอคนจีนเขาก็จอดนะกับลูกชาย
ก็เลยแม่คุมผมมาก็ผมก็กอดแม่ครั้งแรกเลยแล้วก็กินนมแม่แต่นั้นมา ตัวต่างนู้นก็เลยว่า เลย
นี่นะคะนายจัญญาคนนี้ก็บอกว่า
ผมก็ได้ข้อมูลแม่แท้ของผมมาเท่านี้แหละ

รู้จักกับพยาบาลที่ทำคลอดยังมีชีวิตอยู่
เป็นแม่ชีที่วัดแห่งหนึ่งในอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชก็พยายามติดต่อไป
แต่เขาก็เหมือนกับจำเรื่องในอดีตไม่ได้ไง
พยาบาลที่ทำคลอดพอติดต่อไปเขาก็บอกว่าจำไม่ได้เรื่องมันนานมาแล้ว
แล้วก็เหมือนกับไม่ได้แบบอยากจะรับรู้เรื่องนี้นะคะ
เราขึ้นเบอร์โทรศัพท์ติดต่อเอาไว้ให้แล้วนะคะ
เผื่อแม่ของนายจัญญาแม่แท้ได้ดูอยู่
หรือใครรู้จักก็สามารถติดต่อไปได้ที่เบอร์นี้
อ่าสี่สิบสองปีแล้วนะฮะ